มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของพระเอกหนุ่มปั้นจันทร์ที่มีการโพสต์ข้อความ
การแสดงความคิดเห็นการเมืองผ่านเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยโอ้โห
อาจจะส่งผลกระทบถึงขั้นหน้าที่การงานภาพยนตร์ที่แสดงเอาไว้
เพราะว่าคนไปแสดงความคิดเห็นโจมตีถล่มกันเยอะมาก
มาดูเรื่องของพักพลังประชารัฐที่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกันก่อนนะคะ
แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี
เหมือนกับว่ากำลังจะต้องเขย่าใหม่
มีการดึงกระทรวงสำคัญกลับหรือเปล่าเนี่ย

นายอุตมะสวนายน นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ก็แถลงข่าวนะคะ
หลังจากประชุมคณะกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งก็ออกมาบอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบ
ให้นายสนทิรัฐเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
ว่าบางเรื่องมีความคล้ายคลึงกัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาวางตัวบุคคลให้เหมาะสม
กับตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงค่ะ
รับว่าการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรียังไม่เรียบร้อยทั้งหมด
ต้องดูความเหมาะสมสมดุล
ว่าต้องทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพและเข้มแข็งได้จริง
ยืนยันว่าจะพูดคุยกับพักร่วมรัฐบาล
เพื่อให้ตำแหน่งต่างลงตัวให้เร็วที่สุดค่ะ
นะครับ เมื่อถึงเวลาท่านนายกเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยท่านก็ต้องดูแลอยู่นะเพราะท่านจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับท่านก็ต้องดูทั้งหมดแหละผมคิดว่าถ้าท่านมี ข้อคิดเห็นอย่างไรเนี่ยท่านก็คงหารือมาโดยเฉพาะกับทางพรรคนะครับเพราะว่าพรรคจะเป็นผู้เสนอขึ้นไปท่านก็คงหารือหลังจากที่ได้หารือกับพรรคร่วมแล้วนะครับเราสมมุติว่าเรามีข้อยุติประมาณนี้
เมื่อท่านนายกถึงเวลาของท่านนะไม่ใช่ตอนนี้นะ
เราก็เป็นเรื่องที่เราเสนอให้ท่านอยู่
กระบวนการเจรจาเนี่ยมันยังมีเวลา
เราก็เจรจาไปนะครับผมเรียนแล้วว่าเอ่อ
เราทำให้ลงตัวที่สุด

ลงตัวข้างในและลงตัวระหว่างพัก
ลงเรือลำเดียวกันนี่คือสิ่งซึ่งประชาชนรอดูนะครับ
การขอเปลี่ยนกระทรวงเป็นเป้าหมายหลักที่พรรคอยากได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังเขย่ากันอยู่ค่ะ

ถ้าไม่สามารถดึงกลับมาได้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ตอบมาว่าอย่าคิดในแง่ร้ายขนาดนั้น

ไม่อย่างนั้นก็เสียฟอร์มแกนนำหมดนะคะ

ลือกันว่าจะขอล้มดิวที่คุยกันก่อนจะโหวตเลือกนายกเนี่ย
มาเกลี่ยกันใหม่เนี่ย อันนี้ ท่าทางจะเป็นจริง เป็น ไปได้ ค่ะ
แต่ต้องถามว่าพักร่วมเขาจะเอาด้วยไหมเขาจะยอมไหม
อย่างประชาธิปัตย์ที่มีข่าวว่า
จะได้ว่าการสำคัญสำคัญอย่างกระทรวงเกษตรและสหกร

ยืนยันกับที่ประชุมกรรมการบริหารพักและสส
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลงมติกัน

ระหว่างแกนนำกับพลังประชารัฐ

โดยพลังประชารัฐตอบรับข้อเสนอทั้งสามข้อของพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ทุกฝ่ายต้องยึดถือเป็นพันธสัญญา
โดยเฉพาะนโยบายประกันรายได้เกษตรกร
ที่รับตรงกันว่าจะกำหนดไว้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อพักต้องการนำนโยบายไปขับเคลื่อน
การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงแล้ว ก็ย่อมมีความจำเป็นที่ต้อง เป็นผู้ขับเคลื่อนเพื่อให้สำเร็จตามที่พูดไว้นะฮะ แต่ทางฝั่งพลังประชารัฐเขาบอกว่าเขาก็มีนโยบาย
ถ้าเขาไม่มีพาณิชย์ไม่มีเกษตรเขาก็ผลักดันยากนะฮะ
ประชาธิปัตย์บอกว่าถ้าเขาไม่มีพาณิชย์ไม่มีเกษตร
เขาก็ผลักดันนโยบายของเขาไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับที่จะวางแผงเช้าพรุ่งนี้นะฮะ
พาดหัวข่าวบอกว่าประชาธิปัตย์ยอมคายพาณิชย์ให้พลังประชารัฐ
แลกกับศึกษา แถมยุติธรรมหรือกระทรวงต่างประเทศ
ภูมิใจไทยตัดใจทิ้งคมนาคมสลับกับพลังงาน
เจ็ดพักพร้อมลุยอะไรประมาณอย่างนี้
ก็พลังประชารัฐเขาบอกว่าถ้าแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงหลักๆกระทรวงสำคัญเนี่ย
มันก็จะยากเวลาเลือกตั้งครั้งต่อไป
มันก็จะไม่มีผลงานไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะต้องเอากระทรวงเกษตรคืน
เพราะคุณสมศักดิ์เทพสุธินทางซีกของสามมิตรในพลังประชารัฐ
เขาก็ไปหาเสียงเรื่องการเกษตรเอาไว้เขาก็ต้องการทางนี้เหมือนกัน
แต่เท่าที่ผมได้ยินเข้าหูมานะ
พอดีเดินผ่านมุมตึกแล้วได้ยินได้ยิน
เขาบอกว่ากระทรวงเกษตรนี่แค่ตัวหลอก
ความจริงแล้วพลังประชารัฐเขาอยากได้พาณิชย์คืน
ตึกไหนมุมตึกไหนแอบได้ยินเนี่ย
แถวน้ำท่วมจำไม่ได้แล้วฮะผ่านมาหลายตึก
ทีนี้ค่ะมีคำถามจากนางระดาวันวงศรีวงโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะคะ
ถึงกรณีที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเคยเรียกร้องให้พักพลังประชารัฐ
ไปหาคนที่มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงมาคุยเรื่องจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
โดยถามว่าบุคคลนอกพักที่พูดถึงเป็นใคร
ให้ระบุชื่อมาหน่อยได้ไหมเพราะถ้าเป็นความจริง
ถือว่าขัดต่อรัฐธรรมนูลนะมีโทษถึงยุบพักนะ
เท่ากับกรรมการบริหารพักทั้งพลังประชารัฐประชาธิปัตย์
ให้บุคคลภายนอกมาเก้าไก่แทรกแทรงการตัดสินใจ
ในการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีอะไรแบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการไปดูเรื่องการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีเนี่ย
ป้อมบอกไม่รู้นะฮะเพราะไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีทำคนเดียว
ไม่ได้มาปรึกษาอะไรด้วย นักข่าวก็เลยถามว่า
เป็นห่วงไหมถ้าเกลี่ยตำแหน่งกันไม่ลงตัวเนี่ย
มันจะมีปัญหาเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลเกิดขึ้นได้
พลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่ทราบเพราะไม่ได้เป็นคนเกลี่ยตำแหน่ง
ส่วนจะมีการเชิญตัวเองไปนั่งหัวโต๊ะ
เพื่อพิจารณาตำแหน่งรัฐมนตรีทั้งหมด

ตนก็ยังไม่ทราบเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเชิญอะไรมา
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวที่พักประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ
นายวราจันมณีผู้ชนะคำขวัญครบรอบ ห้าสิบ ปีพรรคประชาธิปัตย์
ตั้งแต่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะ
เขาเอาโล่เงินรางวัลห้าพันบาทมาคืนมาคืนให้พัก
เพราะเขาบอกว่าก็ประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ถ้าพักประชาธิปัตย์ตัดสินใจสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

เพราะถือว่าพักประชาธิปัตย์ไม่รักษาสัญญาประชาคม
ละทิ้งอุดมการพัฒนาประชาธิปไตยรับใช้ประชาชน

ปีประชาธิปัตย์กัดกร่อนประชาธิปไตยทรยศประชาชนค่ะ
ลักษณะการของสังคมไทยในวันนี้หนักหนากว่าที่จะเอาศรีธนญชัยมาเปรียบ
บ้านเมืองเราเข้าสู่ยุคแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
สะกดคำว่าละอายไม่เป็น
ชนชั้นนำทำอะไรก็ได้ที่จะฉกฉวยประโยชน์
เฉไฉโกหกบิดเบือนชนิดด้านได้อายอด สิ่งสำคัญกว่าการอ้างมติพรรค
เพื่อสร้างความชอบธรรมที่จะตบัดสัตว์เพื่อชาติ
คือการรักษาพันธสัญญาที่มีต่อประชาชน
พรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรละเลยดูถูกเหยียดหยามความรู้สึก

มาดูทางด้านกระแสความคิดเห็นกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
หลังจากที่ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับการโหวตให้เป็นนายกต่อนะฮะ อ่า ค่ะ
ก็มีคนแสดงความคิดเห็นพอใจไม่พอใจอะไรกันเยอะแยะนะครับ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับในโลกโซเชียลร้อนละอุร้อนแรง
ก็ด้วยความคิดเห็นจากพระเอกหนุ่มปั้นจันทร์นะฮะ
ได้โพสต์แสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน
บอกว่าคอสชอยู่มา สี่ห้า ปีบอกสืบทอดอำนาจได้อยู่ต่ออีก
ก็ยังบอกสืบทอดอำนาจ แล้วไอ้ที่สืบสืบกันมาจนลูกจบนอกขับรถซุปเปอร์คาร์นี่มันยังไง
ไม่เห็นจะมีนักการเมืองใช้ชีวิตธรรมดาสักคน
ฉะนั้นอย่าบ่นมากทำมาหากินไปมีเยอะก็เอาไปช่วยคนอื่นแล้วกันทำบุญเยอะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคือเขาทิ้งท้ายว่าอะไรนะให้ไปกินล่งกินเหล้าแล้วก็อะไร
ทำงานต่อแล้วไปกินเหล้าอะไรก็ว่ากันไป ปรากฏว่าคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แต่อีกมุมหนึ่งคนก็ออกมาเซฟปั้นจันทร์ก็เยอะ
โดยเฉพาะคนในแวดวงการเมืองนะครับ
อย่างทางซีกของพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
นางทยาทีพสุวรรณภรรยาของนายนัทพลทีพสุวรรณ
ซึ่งเป็นแก่นำพักพลังประชารัฐ
รวมทั้งนางสาวธัญญาวงโอภาษีหรือว่ามาดามเดีย

ก็ออกมาโพสต์ข้อความประมาณว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง
คือการเคารพในเสรีภาพความเห็นต่าง
แล้วก็ติดแฮชแท็กเซฟปั้นจันทร์

โลโก้อะไรก็ไม่รู้แหละเอาเป็นว่า
ก็กลายเป็นว่าเป็นประเด็นการเมืองไปเลย
ทีนี้ค่ะคุณปั้นจันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
หลังจากลบข้อความออกจากเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็ตั้งเป็นไพรเวทเป็นส่วนตัวแล้ว
ก็ปิดหมดเลยทั้งเฟซบุ๊กไอจีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปถามผู้จัดการ
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากค่ะตอบลำบาก
คุณปั้นจันก็เลยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
คือมันลามไปถึงหนังที่เขาเล่นเป็นพระเอกกำลังจะฉายไง
รักสองปียินดีคืนเงินคุณปั้นจันทร์เป็นพระเอก
เล่นคู่กับนางเอกคือคุณเอสเตอร์
ก็บอกว่าตอนนี้ขอดูสถานการณ์วันต่อวันก่อนค่ะ
เพราะว่าในเพจของหนังคนก็ไปคอมเมนต์ค่ะ
ไปคอมเมนต์ถึงเพจหนังแล้วก็คอมเมนต์แรงมาก

และยืนยันว่าเนื้อหาของหนังไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ
คนจัดทำหนังบอกแบบนี้ยังกำหนดฉายเหมือนเดิมยี่สิบมิถุนายนค่ะ
ประมาณว่าในซีกที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วย

ก็เผลากันหน่อย
ก็ให้มันไปตามระบบระบอบของมันนะฮะ
แต่ยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลนะคะ